เรื่องของข่าวคุณผู้ชม คะสถานการณ์นะคะชายแดนเนี่ยที่จังหวัดตาก ค่ะ
บินมาถึงน่านฟ้าของเราล่าสุดจริงๆก็ยังไม่ได้สงบดีนะคะ
เพราะมีการมีการทิ้งระเบิดเขาบอกว่าพลาดเป้า
แล้วมันไปลงที่กลางวงข้าวชาวบ้านกะเหรี่ยงเสียชีวิตสองศพเลย

โอ้โหคุณผู้ชมได้ยินเสียงระเบิดใช่ไหมคะ เสียงระเบิดตู้ม ค่ะ อ่า
ตู้มนี่แหละแล้วทำให้นะคะแม้แต่คือประชาชนคนไทยของเราเนี่ย
ที่อยู่ใน เขตแถวๆนั้นเนี่ย ก็ได้รับความหวาดกลัว ค่ะ อา
คือเขาก็ยังคงจะต้องวิ่งหนีกันเวลาที่ได้ยินเสียงแบบนี้เข้าสู่หลุมหลบภัย
อันนี้แม้ว่าล่าสุดเสียงปืนมันจะสงบลงแล้วคุณผู้ชม
แต่ว่าการสู้รบระหว่างทหาร เค เอ็น ยู กับทหารเมียนมาในพื้นที่
อำเภอซูการีจังหวัดเมียวดีเนี่ยนะคะฝั่งตรงข้ามของอำเภอพบพระ
จังหวัดตากเอาจริงก็ยังคงทวีความรุนแรงอยู่อย่างต่อเนื่อง
อย่างที่บอกบ่ายวันนี้ทหารเมียนมายิงลูกระเบิดค่ะ
คาดว่าเป็นระเบิดคอหลายลูกสกัดแนวรบของทหารกะเหรี่ยง
มีการส่งเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงอาวุธและกำลังพลไปเสริมแนวประทะนะคะที่ฐานใหญ่
บ้านบริเวณบ้านวาเล่ใหม่ฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านวาเล่เหนือ

ทหารไทยเราเองก็ต้องส่งกำลังพลไปลาดตระเวนอยู่แถวนั้น
แล้วก็ต้องไปตรึงกำลังแนวชายแดนอย่างเข้มข้น
เนื่องจากมีรายงานนะคะว่าเครื่องบินรบของเมียนมาบินเลียบแนวชายแดนไทย
และมีการยิงจรวดโจมตีพื้นที่ดอยแดงอำเภอสุการีเขตเมียนมา
ซึ่งอยู่ห่างจากแนวชายแดนเพียงหนึ่งกิโลเมตร
เสียงระเบิดเนี่ยมันดังข้ามมาถึงฝั่งไทย
ชาวบ้านชาวไทยของเราเนี่ยเขาก็ต้องหวาดภาวะ

แต่ระเบิดมันพลาดเป้าค่ะ
ไปลงอยู่ที่หมู่บ้านทิบาโบจังหวัดเมียวดี
กลางวงข้าวที่ชาวบ้านเขากำลังนั่งรับประทานอาหารกันอยู่
แรงระเบิดทำให้ชาวกะเหรี่ยงเสียชีวิตไปทันทีสองคน
และบาดเจ็บอีกสามคนนะคะ
ชาวกะเหรี่ยงเกือบร้อยคนส่วนใหญ่ที่จะเป็นผู้หญิงแล้วก็เด็ก

นะคะหนีข้ามแม่น้ำเมยหนีตายเข้ามาฝั่งไทย
ขณะเดียวกันยังมีสะเก็ดระเบิดลอยข้ามมาตกใส่หลังคาชาวบ้าน

ก็เป็นหมู่บ้านฝั่งตรงข้ามกันกับจุดที่ระเบิดตกในฝั่งเมียนมานั่นแหละค่ะ
สะเก็ดระเบิดเสียหายไปถึงสามหลังอย่างที่เห็นภาพนี้นะคะ

ที่บอกว่าชาวบ้านเองยังคงคอยวิ่งหนีนะคะแล้วก็วิ่งเข้าหลุมหลบ
เขามีการแชร์คลิปค่ะเป็นคลิปศพลอยอยู่ในแม่น้ำค่ะ
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ถ่ายไว้ได้คุณผู้ชมลองดู
เห็นแบบนี้ขนลุกนะมีการถ่ายคลิปนี้โพสต์เอาไว้แล้วมีข้อความระบุว่า
หลังการโจมตีของเครื่องบินรบนะคะ ในพื้นที่ที่เขาบอกว่าหลังการโจมตีของเครื่องบินรบพม่า
ชาวบ้านที่นั่งมาเนี่ยที่นั่งอยู่แถวนั้นเขาพบศพลอยน้ำมาตามแม่น้ำสารวินทุกวัน
ใช้คำว่าทุกวันขอแสดงความเสียใจด้วย
อันนี้คือคนที่เขาโพสต์คลิปและระบุข้อความเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันหน่อยค่ะ
อุ้ยหมุนติ้วเลยอะ มันซูมยังไงวะเนี่ยโทรศัพท์ แสงรับ

ซูมไงวะ โทรศัพท์กูซูมไงวะเนี่ย
โอ้โหนี่แหละคนถ่ายคลิปก็ต้องมานั่งวิพากษ์วิจารณ์กันว่านี่คือศพลอยน้ำมา
ซึ่งจริงแล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเห็นแบบนี้ด้วยนะคะ ใช่แล้วก็ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากการสู้รบกันหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ทางกองทัพเองให้ข้อมูลบอกว่ามีผู้บาดเจ็บไปสามคน
เสียชีวิตไปสามศพจากเหตุระเบิดจากเครื่องบินรบทหารเมียนมาในฝั่งประเทศเมียนมานะคะ
และถูกนำตัวข้ามมารักษาที่ฝั่งไทย ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยนำไปประกอบพิธีที่เมียนมาแล้ว
บางคนมีเอกสารของทางการไทยออกให้ และมีบัตรประชาชนไทยว่าเป็นบุคคลสองสัญชาติ ทั้งไทยและเมียนมา
เพราะว่าเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ตามตะเข็บชายแดน แม้จะเป็นชาวเมียนมาแต่ญาติก็อยู่ฝั่งไทยอะค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยที่จะเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องบุคคลสองสัญชาติต่อไปนะคะระยะยาว
ส่วนผู้บาดเจ็บที่เป็นคนไทยทางอำเภอต้องดำเนินการตามขั้นตอน
แต่ถ้าเป็นชาวเมียนมาร์ก็ต้องรักษาคนเจ็บก่อนตามมนุษยธรรม
และจะมีการสอบถามผู้บาดเจ็บอีกครั้งว่าอยู่ในเมียนมามีทะเบียนราษฎร์เมียนมาหรือไม่
ส่วนจากกรณีที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลที่มีรถยนต์อยู่ฝั่งไทยถูกกระสุนแล้วก็สะเก็ดระเบิดด้วย
แต่ตอนนี้ยังไม่มีรายงานนะคะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่ค่ะ
เรื่องของรถที่ถูกกระสุนแล้วก็สะเก็ดเนี่ยนะคะ
ค่ะทีนี้เราไปดูความคืบหน้าล่าสุดหน่อยว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
จนถึงช่วงเช้าเองของวันนี้ก็ยังไม่ได้มีเสียงปืนดังขึ้นมาอีกนะคะ
หลังกองกำลังชนกลุ่มน้อยล่าถอยออกจากพื้นที่ปะทะไปแล้ว
ทำให้ทั้งสองฝ่ายสูญเสียกำลังพลกันไปมากค่ะ
ทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิต การสู้รบครั้งนี้
กองกำลังชนกลุ่มน้อยบุกเข้าตีฐานอูเกรธาของทหารเมียนมา
ทำให้มีการยิงปะทะกันอย่างหนักทั้งสองฝ่าย
เข้ามาทิ้งระเบิดและใช้ปืนกลทหาร

ทำให้การสู้รบยืดเยื้อกันไปกว่าหนึ่งสัปดาห์
จนชาวกะเหลี่ยงเองยอมถอยกำลังออกไป
ส่วนชาวบ้านคนไทยของเราค่ะที่อยู่ฝั่งไทยต่างจังหวัด
กลัวและกลัวว่าจะถูกลุกหลงต้องมีการอพยพไปอยู่ในหลุมหลบภัย
หลบภัยต่างในโรงเรียนเนี่ยก็ปิดหลายแห่งเลยนะคะ
เช่นเดียวกับชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ใกล้กับจุดสู้รบ
ก็อบพยพข้ามชายแดนมาในเขตแดนไทยเกือบหกร้อยคน
เพื่อมาเพื่อหลบภัยจากการสู้รบในครั้งนี้
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจ
ซึ่งก็มั่นใจว่าหากสถานการณ์สู้รบสงบแล้วเนี่ย
ทางผู้อพยพเมียนมาก็อาจจะเดินทางกลับประเทศไป
แต่เบื้องต้นนะคะเหล่าบรรดาผู้อพยพที่มีทั้งบาดเจ็บหรืออะไรมาบ้างเนี่ย
เราเองก็ให้การช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมด้วยค่ะ